ทุกผู้ชมครับที่จังหวัดสะแก้วนะครับมีคุณตาคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบสามปีแล้ว
ค่ะก็เห็นว่าที่ดินของญาติเนี่ยที่เป็นป่ายูคาลิปตัส
ไฟไหม้อืมอ่าก็หวังดีขับรถไถเข้าไปเลยค่ะอ่า
กล่าวว่าจะไถดงไถดินจะได้กลบดับไฟอะไรไปด้วยปรากฏว่า
ไฟเนี่ยมันลุกโหมไหม้อย่างรวดเร็วนะครับถูกไฟคลอกตายพร้อมกับรถไถ
อืมเหมือนคุณตาก็พยายามจะหนีนะคะคือลงมาจากรถไถ
วิ่งไปที่จุดที่มีน้ำอะครับแต่ขาไม่ค่อยดีด้วยอะค่ะ
วิ่งไม่ไหวไฟคลอกเลย ใช่ อายุเจ็ดสิบสามแล้ว นะ
เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยช่วงกลางคืนแล้วด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสวนยูคาลิปตัส
จังหวัดสะแก้วนะครับ ตั้งแต่ค่ำวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับ
ที่เกิดเหตุมีรถไถถูกไฟไหม้
แล้วก็ห่างออกไปประมาณแปดสิบเมตรเองไม่ไกลกัน
มีศพของนายบุญลิถามั่งมีอายุเจ็ดสิบสามปีถูกไฟคลอกเสียชีวิตอยู่นะครับ
บอกว่าเป็นคู่เขยกับผู้เสียชีวิตนะฮะ
เขาก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุมีชาวบ้านมาบอกว่าเห็นไฟไหม้อยู่ในสวน
เขากับญาติญาติก็เลยเดินทางมาดูเมื่อมาถึงเห็นว่าไฟกำลังลุกไหม้รถไถของนายบุญลิอยู่
แต่ไม่เห็นตัวนายบุญลิก็ช่วยกันออกตามหา
ควันไฟเนี่ยลอยออกมาจากข้างสระน้ำด้วย
พอเดินไปดูพบว่านายบุญลิตอนนั้นถูกเผาดำเป็นต่อตะโกแล้ว
ส่วนชาวบ้านบอกว่า พอไฟไหม้ก็เห็นนายบุญลิขับรถไถเข้าไป
เพื่อจะช่วยแบบไถดินกันไฟนะครับ
แต่เนื่องจากไฟมันไหม้ลุกลามรวดเร็วมาก
จนลามไปถึงรถไถที่นายบุญลิขับมานะครับ
นายบุลลี่ก็ทิ้งรถ พยายามวิ่งหนีไปสระน้ำ
แต่เนื่องจากนายบุลลี่เองปกติแล้วก็ขาพิการเดินไม่สะดวก
ทีนี้ก็ไม่ทันฮะค่ะก็ถูกไฟที่มันลุกลามมาเนี่ย

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
สภาพที่จุดเกิดเหตุเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ

อยู่ห่างจากถนนใหญ่สักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แถวนี้ไม่มีบ้านคนนะฮะเป็นป่านะครับเป็นท้องหนานะครับ
สภาพท้องนาวันนี้ยังมีเศษสั่งข้าวแล้วก็ย่าไหม้ไฟอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ
รถไถนายังจอดอยู่ริมถนนในสภาพพังเสียหายทั้งคันนะครับ
มีการนำเทปสีเหลืองมาขึงเอาไว้กับต้นยูคานะฮะ
จุดดังกล่าวก็เป็นบริเวณที่นายบุญลิถูกไฟคลอกจนเสียชีวิต
ก็มีก้านทูบกับดอกไม้ที่ครอบครัวนำมาจุดทูบไหว้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่ปักอยู่ด้วยนะครับ
เราทำกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้ท่านเห็นภาพง่ายขึ้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ข้อมูลที่ทีมข่าวของเราสอบถามมาจากลูกชายของผู้เสียชีวิตแล้วก็ชาวบ้านนะครับ
เล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ยประมาณห้าโมงเย็นห้ากุมภาพันธ์นะครับ
ขณะที่นายบุญฤทธิ์ขับรถไถจะกลับบ้านหลังจากไถนาเสร็จ
ก็พบว่ามีไฟไหม้ที่ทุ่งนาในพื้นที่ของเขาก็ถือว่าเป็นญาติกัน
ก็เลยขับรถไถเข้าไปเพื่อไถพรวนดินในท้องนาให้เป็นแนวยาวประมาณห้าสิบเมตรกว้างสามเมตร
เป็นแนวป้องกันไฟไม่ให้มันลุกลามมาถึง
แต่ขณะที่นายบุญลิจะขับรถกลับบ้านตอนนั้นเสร็จแล้วนะ ทำแนวกันไฟเสร็จแล้ว
เปลวไฟเนี่ยมันที่มันไหม้อยู่มันค่อยไหม้ย่าแห้งบนคันนา
แล้วไปหักกิ่งยูคา เดินเข้าไปในสวนยูคาที่ไฟไหม้
อยู่ห่างจากจุดจอดรถไถประมาณแปดสิบเมตร
กิ่งไม้ตีเปลวไฟที่ไหม้ย่าที่ขึ้นอยู่ในสวน
แต่ทีนี้กระแสลมมันแรงมากก็ไม่สามารถดับไฟได้ ไปคนเดียวด้วยนะครับ
นายบุญลิ น่าจะสำลักควันไฟนะครับแล้วก็ถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตอยู่ในพื้นที่สวน
ซึ่งจุดนั้นอยู่ห่างจากบ่อน้ำแค่ประมาณสามเมตรเท่านั้นนะครับ
จากนั้นไฟมันก็ลุกไหม้ย่าแล้วก็ลามไปไหม้รถไถของนายบุญลิ
กระทั่งมีคนมาพบก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย อันนี้ทางญาติกับลูกชายเขาบอก
แสดงว่าไม่ได้ไหม้รถไถแล้วก็หนีลงมา คือไหม้ตรงจุดอื่นแล้วเห็นว่ามันดับไม่หมด ค่ะ
พยายามไปช่วยแล้วก็ถูกไฟก่อนถูกไฟคลอกก่อนแล้วไฟมันลุกมาถึงรถไถด้วยนะครับ
ตำรวจโยธินถามั่งมีลูกชายของผู้ตายนะครับบอกว่าพ่อเขามีโรคประจำตัวเป็นความดัน
แต่ก็ไปรับยามากินเป็นประจำนอกจากนี้ก็เคยเป็นอมพลึกด้วยนะครับ
ทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงไม่เป็นปกติแต่ทุกวันพ่อจะขับรถไถนาไปทำงานที่ท้องนา
วันเกิดเหตุเขาเองก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายอยู่และได้รับแจ้งเหตุว่ารถไถของพ่อถูกไฟไหม้
ก็รีบมาดูกระทั่งไฟดับลงก็ไม่เจอพ่อ ใช้ไฟส่องหาพบว่าพ่อถูกไฟไหม้นะครับ
ตอนแรกคิดว่าพ่ออาจจะถูกฆาตกรรมอำพางเพราะว่าตัวเองเพราะว่าตัวของพ่อเนี่ยไม่ได้อยู่ที่รถ
แต่จากการสังเกตโดยรอบทำให้รู้ว่าพ่อลงมาจากรถไถแล้วก็ลงไปช่วยดับไฟต่ออีกนะครับ
ทั้งทั้งที่ไฟที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากพ่อของเขาแต่น่าจะเกิดจากการเผาของชาวบ้าน
ไม่คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมาจึงอยากให้การเสียชีวิตของพ่อเป็นอุทาหรณ์
และอยากให้มีการรณรงค์เลิกเผาย่าเผาสั่งข้าวในท้องนา

ก็มาดูที่เกิดเหตุก็ ท่านก็มีความคิดไปในทางเดียวกันนะครับ
ว่าไม่ได้เกิดจากการ ฆาตกรรมหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับเกิดจากการ
ถ้าฝ่ายคุณหมอเข้าไปดูที่เกิดเหตุด้วยนะครับท่านก็ยืนยัน เป็นในทางเดียวกันว่าน่า
สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจาก ไฟครับ
เป็นเรื่องประจำอยู่แล้วครับเพราะว่า หน้าแรงจะมีจะมี ชาวบ้านชอบเผาเผาย่าที่มันลกนะครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือคนน่าจะเป็น พวกล่าสัตว์นะครับพวกสอง สองหนูครับ
แต่ว่า คือผมไม่เคยคิดที่จะเผาป่า แล้วก็ อยากจะอ้อนวอน
อยากจะบอกกับ คนคนที่มาเผาป่านะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะครับ
ไม่ดีเลย อืมคือบางทีก็เผาหญ้าแห้งตามคันนาตามท้องนาเนี่ย

แต่พอมันลามเนี่ยนะลมแรงอีกนะอะไรแห้งเนี่ยโอ้โหไฟมันไปเร็วมากนะ

ตัวเองเผาก็เห็นไฟลามก็ไปแล้วไปก่อนแล้ว
เจ้าของสวนเจ้าของนาเจ้าของไร่ก็รับผิดชอบกันเอาเอง
ทีนี้ คุณตาบุญลิแกก็คงจะเอาของญาติอะ ก็อยากจะไปช่วยอะนะ แม่
นี่ก็เลยกลายเป็นว่าเสียหายทั้งพื้นที่สวนพื้นที่ไร่เสียชีวิตคนอีกหนึ่งคน
รถไถอีกคันหนึ่งนะนี่ต้องไปไล่ถึงต้นต่อนะว่าไฟมันมาจากไหน
ใช่ไหมมันมันจะลุกขึ้นมาเองหรือว่ามันจุดต้นทางเนี่ย
มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดจากการเผาของใครหรือเปล่านะครับ
เพราะมีคนตายไงใช่ไหมใช่ค่ะ
ขณะที่ครอบครัวนะครับได้นำศพของนายบุญลิมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหันทรายนะฮะ
ก็แน่นอนว่าก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าของญาติพี่น้องจะชาปนกิจศพวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ